คุณผู้ชมคะที่จังหวัดบุรีรำก็เป็นอีกหนึ่ง
พื้นที่ที่ยังมีน้ำท่วมอยู่นะคะแต่ว่ามีพ่อลูกคู่นึงค่ะ
คุณพ่อเนี่ยอายุเยอะแล้วอายุแปดสิบกว่า
ลูกชายก็ด้วยความหวังดีชวนคุณพ่อออกจากบ้าน
นั่งรถเล่นไปสูดอากาศชมวิว

ขับไปขับมาน้ำมันท่วมสูงขึ้นเรื่อยสูงขึ้นเรื่อยสูงขึ้นเรื่อยถอยไม่ทัน
จนน้ำซัดไปเนี่ยค่ะดูสิคะน้ำท่วมสูงขนาดนี้
นี่ค่ะเขาก็บอกแล้วว่าน้ำท่วมทางอะนะครับ
ปรากฏว่าพอถอยถอยไม่ทันทำยังไงพ่อลูกคู่นี้ก็พยายามจะเปิดประตูออกมา
สุดท้ายก็ต้องมีกู้ภัยไปช่วยนะคะปลอดภัยนะคะช่วยได้นะคะ
แต่ก็ทุลักทุเลพอสมควรเป็นทางเลี่ยงเมืองสะพานใหม่
ตำบลนิคมอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำค่ะ กู้ภัยมีทีมงานออฟโรดไปเลย
ออฟโรดสี่คันนะคะลากรถขึ้นมาจากน้ำนี่ค่ะเป็นรถกระบะนะคะ
รถเนี่ยลอยไปติดกับพุ่มไม้จนน้ำมิดหลังคาพ่อลูกปลอดภัย
ลูกชายค่ะเป็นคนขับชื่อว่านายสิทธิชัยลิ้มประสิทธิ์อายุหกสิบเอ็ด
ลูกชายบอกว่าขับรถพาคุณพ่อมาสูดอากาศบริสุทธิ์
อยากให้พ่อชมวิวมาดูน้ำท่วมครับ
คุณพ่อชื่อว่านายเสมอลิ้มประสิทธิ์อายุแปดสิบหกแล้วนะคะ
ระหว่างทางเห็นน้ำท่วมตอนแรกมันก็ท่วมไม่ค่อยเยอะ
เขาก็บอกว่าเออมันก็เป็นวิวสวยงามดีอยากให้พ่อเห็นใกล้
ขับเข้าไปเรื่อยค่ะฝ่าน้ำท่วมเข้าไปเรื่อย
รถเริ่มหนืดน้ำเริ่มโอ้โหท่วมสูงขึ้นเรื่อย
ตัดสินใจถอยถอยไม่ทันกระแสน้ำมันแรงจริงนะคะ
ก็กระแสน้ำเนี่ยซัดรถกระบะตกถนนไหลไปเลยอะ
เคราะห์ดีที่รถไปติดกับพุ่มไม้ไม่อย่างนั้นไม่รู้จะยังไงเลย
รีบเปิดประตูให้พ่อแล้วก็รีบออกมาจากรถกันก็ปลอดภัย
แต่รถเนี่ยค่ะมันยังไหลต่อนะพ่อลูกออกมาจากรถแล้วเนี่ย
รถไหลไปเรื่อยไปกับกระแสน้ำจนมิดทั้งคัน
คือถ้ากู้ภัยมาช้ากว่านี้รถคงแบบหายไปเลยอะ
ซัดหายไปเลยจมไปเลยแน่
โอ้ยไปมาดูน้ำพาคนแก่มาดูน้ำ ครับ แล้วเป็นไง
แล้วว่าน้ำมันลึกแล้วจะถอยหลังกลับคืนกลับไม่ได้มันน้ำมันพัดหลังลงเลย
เตี๋ยเตี๋ยก็ออกมาพร้อมกัน อืม ออกมาพร้อมกัน
ท่วมลึกขนาดไหนช่วงนั้น แค่นี้นะอ๋อเลยรีบออก
แล้วมันก็พัดรถออกไปเลย พ่อลูกคู่นี้บอกว่า
เชื่อว่าที่รอดชีวิตมาได้เพราะบารมีหลวงปู่เจียม
พระเกจิชื่อดังเมืองบุรีรำนะคะคล้องเหรียญเอาไว้ที่กระจกมองหลังนะคะ
นี่ค่ะพระองค์นี้นะคะ แต่ก็ต้องเตือนนะคะ
บางทีเรามองด้วยตาเราไม่รู้ว่าทางข้างหน้าน้ำท่วมสูงขนาดไหน
แม่กะว่าจะพาพ่อมาดูน้ำ ทีนี้เห็นชัดเลย นะ
โชคดีออกมาทันนะฮะ ทุกผู้ชมครับ ค่ะ